เรื่องของการจะสอนเด็กนะครับให้เติบโตมา

แปลงลบกระดานเข้าตาโพะเข้าให้คุณผู้ชมฮะ
แปลงลบกระดานโพกก็ให้ลูกเอ้ย
ก็ผมเถียงกับเพื่อนเรื่องแย่งเก้าอี้กัน
แปลงแล้วกระดานลอยมาเลยครับคุณผู้ชมครับ

คุณครูปลาปลาแปลงรบกระดานมาใส่เข้าตาซ้ายฮะ

นางสมบูรณ์อายุห้าสิบเอ็ดแม่ของน้องเล่าบอกว่า
ศิลาลูกฉันเนี่ยเก้าขวบเองอยู่ป๓
นะครับเรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอทุ่งใหญ่นะครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยเข้าเรียนวิชาสังคมครับ
ศึกษาลูกชายถูกเพื่อนแกล้งนะครับด้วยการมายกเก้าอี้ไปจากนั้นก็มีการยื้อแย่งเถียงกันจะเอาเก้าอี้คืนนะครับเสียงดังคุณครูไม่พอใจหยิบแปรงลบกระดานได้ปาเข้าให้
หลังเกิดเหตุครูก็มาที่หลังห้องเรียนเพื่อมาขอโทษนะครับจากนั้นก็พาไปห้องพยาบาล
แล้วก็ทำแผลใส่ยานะครับแล้วให้กลับมานั่งพักที่ชั้นเรียนตามปกติตอนเย็นศิลาก็มาเล่าให้แม่ฟังนะครับนะฮะ
ก็เรื่องก็เกิดขึ้นแบบนี้คุณแม่บอกนายสมพงษ์น้าของเด็กนะครับพอรู้ว่าหลานถูกทำแบบนี้โมโหสิครับโมโหนะครับ
เพราะว่าเห็นว่าสิ่งที่ครูทำเนี่ยมันไม่สมควรนะหลังเกิดเรื่องคุณครูผู้อำนวยการนะครับ
เห็นเคยติดต่อมาพูดคุยมาขอโทษเลย ก็เลยไปแจ้งความ นะครับแล้วมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนนะครับ อืม
ถึงหน่วยงานต้นสังกัดให้มาดูแลเรื่องนี้เรื่องที่เกิดขึ้นหน่อยจะได้ไม่เกิดขึ้นกับเด็กๆคนอื่นนะครับ
แล้วก็ไม่เป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบด้วยทีมข่าวติดต่อไปยังคุณครูประจำชั้นของเด็กนะครับ
จะสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นอยากให้ชี้แจงข้อเท็จจริงแหละแต่ครูบอกว่าติดธุระนะ
ขอเวลาสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวโทรกลับมาใหม่นะสุดท้ายนะครับก็เงียบครับ
ติดต่อไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะเอาคุณครูถ้าตั้งหลักได้อยากจะชี้แจงเรียนเชิญนะครับ